อากาศเย็นแบบนี้แต่คนบางคนใจไม่เย็นพอ
โอ้โหใจร้อนเหลือเกินจนเกิดเป็นคลิปเหตุการณ์นี้
ทะเลาะวิวาดกันภายในร้านข้าวต้มนะครับ
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งกลางเลยฮะ
ยกปืนขึ้นมาขู่กลางร้านเลย
โอ้โหลูกค้าแล้วก็เจ้าของร้านตกออกตกใจฮะ
แต่ว่ามีการถ่ายคลิปเอาไว้ได้คุณผู้ชมไปดูคลิปกัน
มีคนถามไอ้หลังไอ้หลังโดนอะไรไอ้หลังโดนอะไร
แล้วมีคนยกปืนขึ้นมากลางร้านไปดูคลิปกันก่อนนะครับ
ขอใจเย็น ขอขอขอ ขอ ขอ ขอ ใจเย็นพี่
ในคลิปได้ยินเสียงพี่รังพี่รังอะไรนะครับ
บางคนก็บอกว่าใจเย็นใจเย็นบางคนก็ตะโกน

นี่เป็นการเปิดคลิปหนุ่มกลางถาม
อยากโดนบาทาหรือไง

ก่อนจะชักปืนขู่กลางร้านข้าวต้มย่านประเวทนะครับ
เพื่อนแล้วก็ผู้หญิงช่วยกันห้ามวุ่นเลย
เจ้าของเผยนาทีระทึกถูกปืนจ่อหัวด้วยนะคุณนะ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสักประมาณเที่ยงคืนนะครับ
โดยมีเพื่อนชายและหญิงที่มาด้วยกัน
และคนที่อยู่ในร้านพยายามเข้าไปช่วยกันห้ามปราม

จากภาพจะเห็นชายเสื้อดำนะฮะอีกคน
เหน็บปืนไว้ที่กระเป๋ากางเกงด้านหลัง
ก่อนที่จะหยิบปืนจากด้านหลังเนี่ย
ยกขึ้นมาขู่สายไปสายมานะฮะ
จากนั้นมีคนเตือนมีคนพยายามห้าม
เขาก็เก็บปืนเข้าไปที่เดิมนะครับ

ก็พยายามที่จะทั้งดึงทั้งดันตัวเขาออกไปนอกร้าน
ส่วนเพื่อนหลายคนก็บอกใจเย็นใจเย็นผมขอเถอะอะไรนะฮะ

ที่ร้านข้าวต้มริมถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า
เขตประเวทกรุงเทพนะครับ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในร้าน
พบว่ากลุ่มคู่กรณีทั้งสองกลุ่ม
มีเรื่องชกต่อยกันอยู่ข้างร้าน
จากนั้นลูกค้าที่อยู่ในร้านและพนักงานต่าง

เข้าไปหลบหลังร้านบ้างใต้เคาน์เตอร์บ้างใต้โต๊ะกันบ้างนะฮะ
จากนั้นหญิงสวมเสื้อวินรถจักรยานยนต์
ก็พาชายคนหนึ่งเดินเข้ามากลางร้าน
โดยมีคู่กรณีเดินตามมาแล้วก็พยายามเข้ามาทำร้าย
จากนั้นชายและหญิงเสื้อดำก็เข้ามาห้ามปราม
ก่อนที่จะปรากฏภาพดังกล่าวนี้นะครับ
ด้านของชายที่ถูกต่อยคู่กรณีของนายหลัง
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า
ได้มานั่งทานข้าวต้มกับเพื่อนสามคนอยู่โต๊ะด้านใน
ส่วนกลุ่มของนายหลังผู้ก่อเหตุผู้ที่มือปืนนะฮะ
ก็มากันสามคนมีชายสองคนมีผู้หญิงหนึ่งคน
เข้ามาที่ร้านมานั่งโต๊ะที่ติดกับริมถนนนะครับ
ก่อนที่ตัวเขาเองจะลุกไปข้างร้าน
เพื่อไปสูบยาเส้นหมายถึงชายที่ถูกต่อยเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่านายหลังลุกขึ้นมาแล้วก็ตามมาหาเรื่อง
บอกว่ามองหน้ากูทำไมนะครับ
ก่อนที่นายหลัง จะก่อเหตุต่อยกับเขาหน้าร้าน
แล้วก็ถูกชายอีกคนชักปืนขู่นะครับ
ก็บอกนั่งมองมองหน้ากูทำไม
เขาก็บอกมองหน้ากูหลายรอบมองหน้ากูทำไม
ก็ยังงงอยู่ เออ

มองก็ไม่ได้มองมาดูผมลุกมาดูดยาเส้นไง

แล้วก็ถูกกลุ่มของนายหลังยกปืนขู่นะครับคุณผู้ชมฮะ
ก็จะเป็นการให้ข้อมูลตรงกับเจ้าของร้านหรือไม่

จากการสอบถามนายสิริชัยเดชาอายุเจ็ดสิบเอ็ด

ให้การว่าช่วงก่อนเกิดเหตุ
คือมีกลุ่มผู้ก่อเหตุสามคนเป็นชายสองคนเป็นหญิงหนึ่งคน
อันนี้ตรงกันนะข้อมูลตรงกันกับผู้เสียหาย
บอกว่าสามคนนี้กลุ่มผู้ก่อเหตุได้เข้ามาสั่งอาหาร
แล้วก็นั่งโต๊ะที่ติดกับริมถนน
ส่วนกลุ่มคู่กรณีมากันสามคนเหมือนกัน
นั่งอยู่โต๊ะตรงข้ามภายในร้าน
ระหว่างนั้นนะฮะกลุ่มผู้ก่อเหตุได้พูดจาในลักษณะก่อกวน
ว่าอยากโดนบาทาหรือไงเหมือนพูดลอยขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
เจ้าของร้านบอกว่าผมก็ได้ยินนะ
แต่ผมก็พยายามทำเป็นไม่สนใจ

การให้บริการลูกค้าก็ต้องให้ตามปกติถูกต้องไหมฮะ

ซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่ชายกลุ่มคู่กรณีเนี่ย
เดินออกไปสูบบุหรี่ด้านข้างร้าน
ผมเนี่ยเจ้าของร้านผมก็คอยดูแลความเรียบร้อยอยู่ในร้าน
หันมาอีกทีอ้าวเห็นกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เข้าไปชกต่อยกับชายคู่อริที่เป็นคนที่ไปสูบบุหรี่อยู่หน้าร้านเนี่ยนะฮะ
และปรากฏว่าเพื่อนของชายกลุ่มก่อเหตุ

ลูกค้าในร้านตกอกตกใจชุลมุนวุ่นวายกันหมดเลยนะฮะ
ผมเนี่ยใจดีสู้เสือคุณ ผมเข้าไปห้ามปรามเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องทะเลาะวิวาท ค่ะ
นี่เจ้าของร้านวัยเจ็ดสิบกว่าปีนะ แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุยังไม่ยอมหยุดครับ ค่ะ
ก่อนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุจะชักอาวุธปืนขึ้นมาขู่อีกครั้ง

จากนั้นผู้หญิงที่มาด้วยกันกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็เข้ามาห้ามปรามแล้วก็ลากตัวออกไปนอกร้านทั้งผลักทั้งดัน
เจ้าของร้านให้การอีกนะครับว่าช่วงระหว่างเกิดเหตุ
ชายคนที่มีอาวุธปืนได้ชักปืนขึ้นมาถึงสามครั้ง
ชักออกมาแล้วก็เหน็บเอวแล้วก็ชักออกมาอีกนะฮะ
หลังจากเกิดเรื่องแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ขึ้นรถจักรยาน
ยนต์สองคันไม่ทราบรุ่นและสีขับหลบหนีไป
ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเจ้าของร้านบอกว่า
เชื่อว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุตั้งใจเข้ามาจะหาเรื่องที่ร้านคุณ
ตั้งใจมาแบบนี้นะครับ
ส่วนทีมข่าวของเราก็ไปติดตามเรื่องของคดีที่สนบางนาแล้วฮะซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ
ทางตำรวจบอกว่ายังไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความ
จึงยังไม่ได้สอบสวนว่าชายที่เป็นเพื่อนของนายหลัง
ชักปืนขึ้นมานั้นเป็นใครเป็นคนมีสีหรือไม่
เป็นขาใหญ่หรือมีผู้อิทธิพลหรือเป็นผู้มีอิทธิพลหรือไม่
ก็ต้องรอความชัดเจนกันอีกครั้งนะครับ
ถ้าหากมีคนเข้ามาแจ้งความนะครับ
ตำรวจจะมีการดำเนินคดีอย่างเข้มข้นนะครับ

โอ้อากาศเย็นแต่คนไม่เย็นเลยใจร้อนเหลือเกินนะครับ